เส้นทางความรัก แปด ปีของหมากปริญและคิมเบอร์รี่กว่าจะมาถึงวันนี้บอกเลยว่าผ่านเรื่องราวและบททดสอบความรักมาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ย้อนไปที่จุดเริ่มต้นที่ทั้งคู่ได้เจอกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือการได้มาร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงซีรีส์ดังของวิกพระรามสี่ในยุคนั้น
คือซีรีส์เรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขา ซึ่งแม้จะไม่ได้เล่นคู่กัน แต่ก็ทำให้หมากและคิมได้รู้จักและอยู่ก๊วนเดียวกัน
จากนั้นทั้งคู่ก็ได้โคจรมาประกบคู่กันในละครเรื่องปัญญาชนก้นครัวเมื่อปี สองพัน
ตามด้วยละครเรื่องต้นรักริมรั้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งคนเริ่มจับตามองว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นมากกว่าคู่จิ้น
จนกลายเป็นดราม่าความรักทับซ้อน เพราะตอนนั้นเองสาวคิมก็ยังมีผู้จัดหนุ่มเป็นหวานใจอยู่
แต่สุดท้ายดราม่าทุกอย่างก็จบลงตามด้วยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ซึ่งค่อยๆชัดเจนมากขึ้นกลายเป็นคู่พระนางระดับโตท็อปที่มีละครคู่กันอีกหลายเรื่องตามมาไม่ว่าจะเป็นแอบรักออนไลน์และคมแฝก
การเริ่มต้นความสัมพันธ์ของคู่นี้ต้องถือว่าเป็นบททดสอบของทั้งหมากและคิมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
หลังผ่านมรสุมข่าวที่ถาโถมมาได้ ก็ทำให้ทั้งคู่จับมือกันแน่นขึ้น เมื่อความรักเข้าสู่ปีที่ เจ็ด หลายคนแอบหวั่นใจว่าจะเป็น เจ็ด ปีอาถรรพ์หรือไม่
ซึ่งก็ไม่มีอะไรต้านทานความรักของหมากและคิมได้ เพราะปีนั้นหมากได้มอบแหวนแทนใจให้ แม้จะบอกว่าไม่ใช่แหวนขอแต่งงาน แต่ก็ขอจองเอาไว้ก่อน และก็ตั้งใจให้หวานใจสวมที่นิ้วนางข้างซ้าย
นับจากวันนั้นดีกรีความหวานของคู่นี้ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นทำให้ถูกจับตามองว่าคงอีกไม่นานเกินรอก็คงจะได้เห็นโมเมนต์ขอแต่งงานโดยเฉพาะวันพิเศษฉลองครบรอบแปดปีเมื่อปีที่แล้วที่ทั้งคู่ไปสวีทกันจนทะเลหวานแต่ก็ต้องรอเก้อกันไป
ซึ่งทุกครั้งที่หนุ่มหมากให้สัมภาษณ์ออกสื่อ เจ้าตัวจะพูดเสมอว่ามี plan ขอสาวคิมแต่งงาน เพียงแค่รอวันที่พร้อมและในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เป็นดั่งคำที่พระเอกหนุ่มโพสต์เอาไว้ว่า ทั้งคู่พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นสร้างครอบครัวด้วยกันค่ะ
สวยทุกวันเลยเนาะก่อน หน้านี้ เออเพิ่ง มา ค่ะ เออค่ะ เออแต่ ภาพที่ออกมาเนี่ยก็คือสมบูรณ์แบบนะ รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเอง ด้วย เนาะ ดูแล้วมันใจฟูเนาะ รู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามแบบนี้จริงๆคุณผู้ชมใช่ลุ้นมานานไง อืม ชอบจังเลยอ่านข่าวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ อะคุณผู้ชมนะ ค่ะ